ตอนแรกเหตุการณ์นี้นึกว่าเป็นเหตุรถกระบะตกคลองธรรมดา
แต่ปรากฏว่าคนขับรถกระบะคันนี้ครับ
พอตกคลองเสร็จปั๊บนะครับ ก็บุกเข้าไปในหอพัก
ตำรวจก็ต้องไปสิไปถึงปั๊บ เองชื่ออะไรอะ
เองชื่ออะไรเอาดีๆเองชื่ออะไรลองฟังดูฮะ ผมประวิตรวงษ์สุวรรณไงจำได้ไหม ประวิตรประวิตรวงษ์สุวรรณ อ๋อ แล้วมาจาก
หอพัก แล้วขับรถคว่ำลงคลองปะเนี่ย เสพยาเสพอะไรบ้างไหม เสพมาเม็ดนึง กินเหล้าหมดเลย ครับ ถอยหลังร้อยกว่า เสพมาเม็ดนึง นอกนั้นกินเหล้าหมดเลย เสพเยอะไม่ได้เล่นเยอะผมเออผมงงไปเลยเออเลิกเลย แม่รู้ แล้วแม่รู้ยัง
แม่ว่าไงบ้าง ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเป็นเจ้าของหอผมจะไม่ไหวแล้วยุงกัดแล้วเนี่ย แต่ถ้าผมเล่นร่างกายผมรับยาเสพติด อ๋อ
พลวิทย์สิที่รู้จัก พลวิทย์ใช่ไหม

แล้วแล้วยังไงชื่อแรกประวิทย์วงสุวรรณชื่อรอง
ชื่อจริงของเขาชื่อสิทธลาหมื่นนึก

แล้วสังเกตมาพอถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บ
ตื่นตัวมากตื่นตัวตลอดเวลา
แล้วลดลงยังไงลดลงไปตรงนี้แต่ผมถอยหลังแล้วผมถอย
หลังร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งคือหมายถึงถอยหลังทีหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงปื๊ดเลย
โอ้โหเป็นเจ้าของหอพักเนี่ยแม่เขาเป็นเจ้าของหอพักเนี่ย
แต่ที่นี่คือโรงเรียนกีฬาครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับถามอย่างตอบอย่างตำรวจองคลักษ์ต้องมา
มานะครับก็สารภาพบอกผมเสพยาบ้าหนึ่งเม็ด
แล้วก็ดื่มแอลกอฮอลมาด้วยแต่แอลกอฮอลจำไม่ได้ว่าดื่มมากแค่ไหน
แล้วก็ขับรถตกคลอง
แล้วคราวนี้ก็วิ่งพยายามจะไปเปิดหอพักเขานะสิ
แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็มาล้อมจับตัวเอาไว้ได้พอดี
ตรวจสอบก็ไม่เจอเอกสารในตัวนะฮะว่าเป็นเอกสารอะไรยังไงไม่มี
รู้แต่ว่านุ่งบ็อกเซอร์ผมว่าบ็อกเซอร์ไม่ใช่กางเกงขาสั้นดูทรงแล้วนะครับ
เป็นบ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วมานั่งอยู่ตรงนี้
เราประสานไปถึงแม่ของเขานะ
คือนางหนูจ๋าวงสมศรีอายุสี่สิบเก้าปี
ท่านอยู่โน่นนะตัวอยู่หนองบัวลำพูนู่นโทรศัพท์ไปคุย
ท่านก็เล่าบอกว่านี่เหรอเวลาเอ็มเสพยาเข้าไปเนี่ยนะ
หลอน หลอนเสร็จปั๊บเนี่ยจะขโมยรถกระบะพ่อเนี่ยออกไปขับแบบนี้ประจำ นะฮะอืมค่ะ
เป็นแบบนี้มาสองปีกว่าแล้วแล้วมักจะอ้างว่าตัวเองเนี่ย
เป็นผู้นำประเทศก็ดูเขาเลือกเนี่ยเขาเลือกเป็น
เขาเลือกเป็นรองนายกนะ นะฮะ ไปเลือกเป็นรองนายกเลย
บางทีก็บอกจะเป็นตำรวจนะฮะแต่ไม่เคยทำร้ายใครนะ
คือรถกระบะเนี่ยเป็นของพ่อพ่อของนายสิทธานี่แหละ

ลองฟังคุณแม่หน่อยฮะ แม่ไม่ได้อยู่ที่โน่นเขาเล่าให้ฟัง
มันเสพยา มันหลอนยามันแบบว่ามันหลอนมันพูดเพราะว่ามันเป็นผู้นำประเทศไทยอะไรเป็นตำรวจเป็นอะไรของมันแต่มันก็รู้เรื่องนะบอกว่ามันไม่ได้เป็นบ้ามันหลอนยา ครับแม่

ว่าจิตมันไม่ได้รุนแรงว่าจะไปทำร้ายใครนะ
ครับครับ แต่มันบอกว่ามันเป็นผู้นำประเทศหรือว่าเป็น

รวจ อืม แม่
ถ้าจะเป็นผู้นำประเทศขยับไปอีกสักตำแหน่งไหม

เขาหลอนหลอนแบบมีวิสัยทัศน์นะหลอนแล้วจะเป็นผู้นำนะ

กู้ภัยก็ไปเอารถกระบะคันนี้ขึ้นมาจากคลองแล้วนะครับ
แล้วก็ไปไว้ที่สพองคลักษณ์ไปเจอ

นะครับตำรวจจะตรวจสอบทะเบียนรถอีกครั้งหนึ่ง
เป็นของพ่อของนายสิทธาจริงหรือเปล่า
แล้วก็จะประสานเจ้าของรถมารับรถคืนไป
ส่วนนายสิทธานี่พอไปอยู่ในห้องขังคราวนี้
โอ้โหเอะอะโวยวายเลยแหละเคาะกำแพงนะครับ
แล้วยังตะโกนบอกด้วยว่าชื่อประวิทย์นะ
ชื่อแรกของผมถ้าใครถามผมตอบว่าประวิตรวงสุวรรณ
นะครับตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเสพขับ

ก็คือเสพยาบ้าแล้วก็ขับรถด้วยครับ
ประวิตรประวิตรก็คงต้องสงบสติอารมณ์สักพักหนึ่ง
อยู่กับตำรวจไปก่อนนะคะประวิทย์ค่ะ